ไปเที่ยวเกาะช้างปรากฏว่าผลออกมาเป็นโควิดทั้งหกคน
แล้วหนีการกักตัวแล้วไปพักรีสอร์ทหลาย
รีสอร์ทตอนนี้กอดช้างโควิดเข้าไปเรียบร้อย

ชาวบ้านบอกโอ้โหไม่ไหวเลยนะครับ
นักท่องเที่ยวหกคนเขาเดินทางไปพักผ่อน
จริงเข้าไปที่เกาะนี้ตั้งแต่ก่อนปีใหม่
ไก่แบ้ฮัทรีสอร์ทโลลี่บิสรีสอร์ทจังเกิ้ลบิสรีสอร์ท
อยู่ที่เกาะช้างนะฮะแล้วก็ไปตรวจโควิดวันที่สี่วันที่ห้า
ออกจากที่พักนะฮะทีนี้เนี่ยรักษาราชการในอำเภอก่อช้าง
นักท่องเที่ยวทั้งหกคนรายงานตัวด่วน
ใครเห็นแจ้งด่วนนะแล้วก็ไปแจ้งความที่สภเกาะช้าง
แล้วแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้กับแหล่งท่องเที่ยว
ผู้ประกอบการสถานประกอบการและคนที่เห็นถ้าใครเจอรีบแจ้งโดยด่วนเลย
เพราะเขาเป็นโควิดทั้งหกคนนี่ใบหน้าเป็นแบบนี้นะครับ
นางหยาดเดือนทิพย์สุวรรณครับผู้ประกอบการนำเที่ยวเกาะช้าง
และคณะกรรมการสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดตราดบอกว่า
โอ้โหหลังจากนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เขาเปิดให้เดินทางมาเที่ยวในช่วงปีใหม่
บรรยากาศมันก็ดีแหละนะฮะบนเกาะช้างคนมันก็เยอะนะฮะ
หมู่เกาะทะเลตราดเกาะกูดเกาะหมากคนก็ไปเยอะมันคึกคักเลยหลังจากที่เปิดไป
แต่สิ่งที่มันตามมากลายเป็นว่าพอเปิดไปต่างชาติเอาโควิดเข้ามาด้วย
ต่างชาติอิมพอร์ตโควิดมาฝากชาวเกาะช้างด้วยตอนนี้คนที่เกาะช้างเป็นโควิดไปแล้วยี่สิบเก้าราย
เบื้องต้นนะเบื้องต้นนะย้ำแบบนี้เพราะไม่รู้ว่าตอนนี้เขาไปอยู่ที่ไหนอย่างไรทั้งหกคนนะฮะ
คุณหยาทิพย์บอกต่อว่าหลังปีใหม่มาแล้วเกาะช้างเงียบเลยเพราะว่าเป็นโควิดกันนะ
นักท่องเที่ยวตอนนี้ไม่ได้มียอดจองเลยแม้แต่รายเดียว คนไทยเองยอดจองลดลงไป
แล้วก็มีการยกเลิกด้วยตอนนี้สถานการณ์การท่องเที่ยวของเกาะช้าง
มีผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ไปเต็มๆอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ ค่ะ

จากนั้นเนี่ยยอดจอก็เริ่มที่จะแผ่วลงเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ว